รับรองครับวันนี้สาระความรู้ความบันเทิงครบรสเช่นเคยครับในรายการขับรถครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณหมอครับ เชิญครับพี่ต้นครับ ก็วันนี้ครับ

แล้วก็อู่ก็เหมือนแบบว่าอยากจะให้ทุกอย่างมันจอยกันอะไรเงี้ยครับ แบบแบบอ๋อ

ชื่อแรกที่มันเหมือนรถครูของพวกเราเลยอะ ใช่

ออกแบบมาเพื่อแบบ service ง่าย ซ่อมง่าย
ใครก็ซ่อมได้มันเหมือนเครื่องมอเตอร์ไซค์ครับครับ
เล่าตำนานมันมีความเกี่ยวข้องยังไงกับชื่อที่เราเคยได้ยินสองชื่อพี่ต้น
มาใช้ในสงครามโลกก่อนอันดับแรกอะไรเงี้ย
วิ่งในทะเลทรายได้โดยที่ไม่มี น้ำ ใช่ ใช่อ๋อมันเป็น air cool เพราะไม่มีหม้อ น้ำครับ

แล้วก็เริ่มมาเป็นการตลาดจริงๆก็ประมาณปี หนึ่งเก้า

ใช่ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ประมาณ เนี้ยก็เริ่มไม่ผลิตที่เยอรมันแล้วก็เป็น ครับ

ทีเนี้ยมันเข้ามาเมืองไทยอะเราได้ยินชื่อหนึ่งบ่อยมากเลยว่าประชายอ๋อ
นประชายนอะ แล้วมันเริ่มกันมายังไงพี่ต้น ใช่ใช่ อ๋

เหมือนบริษัท นำเข้า เหมือนโยธกิจเหมือนอะไร ประมาณนี้ใช่ไห เป็น เออเป็นบริษัทนำเข้าใช่
ก็ไปติดต่อเป็น dealer แล้วก็นำรถเข้ามาขาย
ครับเพราะว่าโปสเตอร์ที่เราดูตามอินเทอร์เน็ตเวลาเรา โหลดมา ประมาณเนี้ยใช่

มันยังมีอย่างอื่นอีก ใช่ไหม พี่ต้น ใช่จะ มี Type ทู
มันก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งที่คุยกับหมอไว้อะครับ
ระดับแบบพ่อค้าก็จะขับพวกรถสปอร์ตขับบัญชีอะไรอย่างนี้ครับ

ถ้าเป็นประชาชนรถแห่งประชาชนหรือ ว่าบุคคลธรรมดานู่นนี่นั่น ใช่

แต่ถ้าเป็นระดับ พ่อค้าวานิชหรือว่าอะไร ต่างๆที่นักธุรกิจ หน่อยพ่อค้าอ่านัก ธุรกิจหน่อย อะไรเงี้ยอ่า

แล้วก็อย่างที่บอก Karmann Ghia นะครับก็จะมีตัวนี้หลังคาแข็ง
อันนี้ก็เป็น Karmann Ghia Type One แบบที่บอกหมอแหละครับ

ครับ อืม เครื่อง ใช่ อันนี้ก็ เครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบว่าเครื่องคาบูคู่
อย่าง Karmann Ghia เนี่ยมันเป็นรถที่เหมาะกับการเอามาแต่ง
เพราะหนึ่งมันเป็น รถสปอร์ตใช่ไหมมันต้องการความเร็ว อืมครับ
แล้วก็เครื่องยนต์มันสามารถอัปเกรดได้แบบ

เออพื้นฐานห้องโดยสารมันดูกว้างกว่านะ พี่ต้น ใช่ภายในมันกว้างกว่าโอโถงกว่า
Standard ก็จะดูเตี้ยเตี้ยกว่ารถเต่า เรียกว่าเป็นสปอร์ตระดับพ่อค้า
ใช่สปอร์ตเราพ่อค้า ใช่วันนี้ราคาพ่อค้าละ อ่าแต่วันนี้ราคาก็ไม่พ่อค้าแล้วนะพี่ต้น นะครับ
ไปไกลแล้วครับ อะ ก็มา ถึงรถของประชาชน อันนี้ก็ รถ เต่า ใช่
รุ่นนี้ไฟหน้ายังเป็นตาหวานเหมือนเดิม ครับ
แต่จะมาต่างตรงไฟเลี้ยวละตัว นี้จะไม่มีไฟเลี้ยวตรง แก้มละเนี่ย อ๋ อ

จะเป็นรุ่นไฟเลี้ยวกระดกอะไรเงี้ยครับคันนี้ ปี หนึ่งเก้าห้า อืม
ครับ อืม ครับ ท้ายรถคล้ายๆกัน
แต่ว่าต่างที่เนี่ยหมอเนี่ยไฟท้ายมันจะเล็กกว่า อะ

พี่ต้นครับมาถึงศัพท์ที่ควรรู้ที่เขามักพูดกันเลยว่า

ไฟหน้าจะนี้จะเป็นวงกลมเล็กแล้วก็เป็นแนวเลนจะตั้ง อ๋
ก็คือขนานตั้งฉากกับพื้น อ่าที่เขาเรียกกันตาตั้ง ใช่ ใช่
ตั้งแต่รถโฟล์คผลิตอะมันเริ่มเป็นตาหวานมาก่อนใช่ไหมพี่

๖๗ก็จะเป็นตาตั้งตัวแรก
ครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้ใช่ไหมพี่ต้น ใช่

ปีลึกกว่าก็เหมือนรถโฟล์กแพงคือปีลึก

ใช่แต่รุ่นนี้จะดีหน่อยก็คือจะเป็นหลังคาผ้าใบเปิดได้

แล้วความถูกแพงเนี่ยแบ่งกันตามหน้าต่างจริงป่ะพี่ต้น

ใช่ อ๋อ แล้วในแต่ละเวอร์ชั่นของรถตู้ครับพี่ต้น
อ๋อมีเฉพาะคนคนขับคน นั่ง อ่า ใช่มี เฉพาะเป็นเส้น หน้าแค่นี้เอง
แล้วก็ข้างหลังก็เป็นกระบะ ส่วนถ้าเป็น double ก็เหมือนกระบะสี่ประตู ครับ
บ้านเราอะ ก็ คือมี cab แล้วก็มีท้ายเป็นกระบะ ใช่ เวอร์ชัน มีcab อ๋อ อันนี้คือเวอร์ชั่นของ
รถตู้อืม ครับของรถตู้รถตู้จะมีสามเวอร์ชันเป็นบัสเลยหนึ่ง แล้วก็เป็น
Single Cab แล้ วก็ Double Cab ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Single cab อืม
แตงโม ใช่ แตงโม จะเป็นแบบนี้ แตงโม อะแตงโมก็คือจอดคู่กันแบบนี้นะครับ
นี่หน้าแบบนี้เรียกแตงโมนะครับที่มาที่ไปทำไมถึงเรียกแตงโม
ผมว่าฝรั่งอะพอเราไปบอกมันเรียกเป็นแตงโมภาษาอังกฤษมันไม่รู้นะพี่

แล้วไอ้การแยก type อะพี่ต้น type two กับ type one พื้นฐานเครื่องช่วงล่างมันเหมือนกันไหมครับพี่ต้น?
ไม่เหมือนกันก็คือเครื่องยนต์เนี่ย Type วันกับ Type ทูเนี่ยใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน ครับ
แต่ช่วงล่างคนละแบบ ก็คือ Type วันเนี่ยข้างหน้าเป็นแหนบ ข้างหลังเป็น torsion bar ใช่ไหม อืมครับ
ตู้เนี่ยก็คือ Type ทูอะก็ข้างหน้าก็เป็นแหนบเหมือนกัน ข้างหลังก็เป็น torsion bar เหมือนกัน ครับ ครับ ครับ
แต่มันต่างกันที่คานหน้า จังหวะยึดมันก็จะคนละแบบอะไรเงี้ยคัสซีก็จะคนละแบบ ครับ

ใช่ตามน้ำหนักรถที่เขาดีไซน์มาอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ส่วนตัวนะครับผมมาเรียนในโรงเรียนประถมอะ รถโรงเรียนผมอะ ยังยังเป็นแตงโม อยู่เลย อ่าฮะ เขาเป็นรถใช่

เขาก็ออกแบบมาตามลักษณะการใช้งานนั่นแหละรถโฟล์กสมัยก่อนใช่ไหมก็คืออย่างรถบัส ครับ
ครับ ครับก็อาจจะเป็นโดยสารเยอะหน่อยอาจจะ นั่งได้สักเก้าที่นั่งสิบที่นั่งสิบสองที่นั่งแล้ว แต่ ครับ
ตามฟาร์มอะไรประมาณนี้ครับเขาจะใช้รถ double cab กัน ครับอืม
อะไรเงี้ยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุญาตมันจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะนะพี่ ต้น ใช่
วันนี้แยกให้ดูคร่าวๆว่าให้คุณรู้จักว่า ตู้สองรุ่นเป็นยังไง

รุ่นนี้ก็ต่างกันตรงกันชนเหมือนกัน ครับ
ก็คือกันชนเนี้ยเป็นกันชนแบบกันชนมน

แต่ต่างที่ลักษณะหลังคาทรง จะคนละแบบให้หนึ่ง ครับอืม

แต่ที่ Type สามเนี่ยจะต่างกับ Type หนึ่งและ Type สองเนี่ยคือเครื่องยนต์

เนี่ยมันเป็นลักษณะแผงระบายความร้อนเนี่ย
มันเป็นแบบแพนเค้ก ก็คือเป็นขนมปังแบนๆอะไรประมาณเนี้ย ครับ ครับ
เป็นลักษณะแบนๆแล้วก็ใช้ลมดูดจากข้างนอกเหมือนเดิม

แต่รถเต่าเนี่ยจะมีโขกพัดลมสูงๆหน่อย อ่า

คือเสื้อเครื่องตัวเดียวกันแต่ต่างที่แผงเครื่องระบายความร้อนแค่นี้ ครับ
จริงๆเครื่องรถเต่าอะสามารถใส่กับไทสามได้เลยนะ ครับ

เพราะว่าฝา ท้ายมันมันมันปิดไงปิดจากข้างบนลงมาใช่ไหม อืม
เข้าใจครับ ครับ เพราะข้างหลังก็จะเป็นไว้เป็นที่วางของ เดี๋ยวผมจะพาไปดู

ที่เขาบอกว่ามันไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่ ต้น ใช่ ใช่

มันเป็นเครื่องยนต์เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นเป็น ที่เก็บ ของอ๋อผม เข้าใจแล้ว
ถ้าเป็นรถเต่ามันจะมีโก่งขึ้นมาใช่ไหมครับพี่ต้นใช่
เครื่องยนต์เป็นนั่นอีกแบบ หนึ่งแต่เสื้อเครื่องเหมือนกันอ๋อ
อันนี้ก็ จะเป็นแบบว่าไว้แบบวางของได้เก็บของที่หน้า หลังเลยไทราชอะอืม ครับ
เบาะหลังมันพับได้ อ่ามันจะเรียบไปเลย
ต้นพูดงี้เดี๋ยวคนดูคุณผู้ชมดูไปราคาขึ้นเลยนะพี่ ใช่อันนี้มันจะเป็นเก็บของหลังได้ แล้วเบาะเนี่ยมันสามารถพับแล้วเป็นเป็นแฟลตเลย ครับอ่า
พาไปดู นี่นี่พี่ต้นพาไปดูนะครับนี่เห็นไหมครับ
เรายังสามารถเข้าไปนอนได้
ใช่ เข้าไป นอนได้เลยเก็บของได้บรรทุกของได้เยอะนะครับ
อะไรเงี้ยครับ ลักษณะเป็นแวนอะไรเงี้ยอืมนี่
จริงๆรุ่นนี้ราคาแสนต้นๆผมว่าหาได้นะ

แต่แค่ว่า ด้วยลักษณะเครื่องยนต์มันเป็นสองคาบิวไง อ๋อ

อันนี้ก็เป็นลักษณะแวน อ่าอันนี้

สำหรับใครที่อยากจะเข้าวงการมาเล่นรถคลาสสิก
อันดับแรกก็แนะนำว่า คือรถเนี่ยมันเป็นรถเก่า
ครับ บางทีเราต้องเข้าใจว่าอายุมันก็พอสมควรแล้วห้าหกสิบปีแล้วอะ
แล้วก็การใช้งานมันอาจจะไม่เหมือนรถใหม่ในปัจจุบัน

ต้องการจะเปลี่ยนเราหาสามารถหาซื้อได้เลย
แล้ว ก็มีหลายบริษัทที่ทำอะไหล่มาแข่งขันกันครับ
อะไรเงี้ย ใช่ อืมอ๋อเขาเรียกว่างาน reproduct ใช่ไหมพี่
มันจะเยอะมากเลยตั้งแต่อะไหล่ตัวถังเครื่องช่วงล่าง มีครบหมดเลย ครับ
มียันภายใน interior ผ้าเบาะลายเดิมอะไรเงี้ย ครับ

แต่ถ้าเป็นรถยี่ห้ออื่นก็อาจจะหาลำบากกว่า
ข้อดีของการที่ความมีหลากหลายแล้วมัน worldwide เล่นทั่วโลกอะ

อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันถึงมุกตาหวานเมื่อกี้
มันจะมีเขียนมันจะมีแต่งแบบแคล้วลุก

คือเรา แต่งตัวแนวไหนก็อาจจะชอบรถสไตล์นั้นก็ได้ อืม
อาจจะ เบาะอาจจะดูแบบว่าเป็นผ้า หน่อยอะไรเงี้ยครับ
อะไรเงี้ยครับ คือรถเก่ามันก็ดีอย่างคืออืม
มันแต่งตัวตามเจ้าของรถอะ ครับ

จากพวกเรารายการขับรถขับของคนรักรถครับ

แล้วพบกับพวกเราครับ รายการขับรถคลับของคนรักรถทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้าครับ และช่องทางไทยรัฐออนไลน์ครับ
สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ